คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับร้านค้าตอนนี้

ที่จังหวัดเลยร้านชาบูคนเข้าร้านดีใจครับ

มันมาเป็นมิจฉาชีพครับ
มากินแล้วประหนึ่งชักดาบเลยแหละนะฮะ
ทำสลิปทำสลิปปลอมตบตาทางแคทเชียร์เขาครับ
จากคลิปจะเห็นว่าลูกค้าชายคนนึงนะครับทำทีเป็นจ่ายค่าอาหารด้วยการโอนเงินออนไลน์
แล้วก็ใช้สลิปปลอมนะฮะ คือมาเปิดให้พนักงานร้านเนี่ยดูหลงเชื่อ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านชาบูชื่อดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดเลยครับ
ทีมข่าวติดต่อไปยังร้านชาบูดังกล่าวนะครับได้ข้อมูลว่า
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
ทำทีเป็นถ่ายนะแล้วก็เปิดภาพไอ้สลิปปลอมเนี่ยให้ดู
อะจะเล่าให้ละเอียดละเอียดลูกค้าชายในคลิปมากับเพื่อนอีกคนนึงครับ
ให้ดูแล้วล่ะกระทั่งปิดร้านเจ้าของร้านมาดูรายรับรายจ่าย
อ้าวไอ้ลูกค้าคนนั้นมันไม่ได้โอนนี่หว่ามันไม่มียอดเงินเข้ามา
เชื่อว่าลูกค้าเนี่ยทำภาพสลิปปลอมขึ้นมาเพื่อตบตาครับ
ซึ่งการกระทำนี้การกระทำนี้นะเขาบอกว่าเป็นการทำครั้งที่สองแล้ว
โดยครั้งแรกเนี่ยนะครับเหตุเกิดเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมปีที่แล้ว
โดยลูกค้าชายเนี่ยโอนเงินค่าชาบูแค่บาทเดียวจากยอดห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท
แล้วถ่ายภาพสลิปโอนหนึ่งบาทเอาไว้จากนั้นนะครับ
ไปใช้คอมพิวเตอร์ลบเลขหนึ่งในภาพแล้วเปลี่ยนเป็นเลขห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท
แล้วก็โชว์ให้พนักงานดูจนพนักงานหลงเชื่อไปแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วก็ร้านอาหารระวังการกระทำของบุคคลนี้นะครับ
และหลังจากเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไป ลูกค้าผู้ก่อเหตุนะครับ
ติดต่อมาขอชดใช้ค่าเสียหายแล้วนะ ซึ่งทางร้านกำลังตัดสินใจอยู่
ว่าจะรับเงินชดใช้คืนหรือจะดำเนินคดีดีคุณผู้ชมว่ายังไงถ้าคุณผู้ชมเป็นเจ้าของร้าน
จะรับเงินคืนแล้วจบกันหรือจะจะดำเนินคดีดีครับ เพราะว่า ไอ้แบบนี้นะ เขาไม่ได้ทำที่นี่ที่เดียว ครับ
มีร้านอื่นอีกหลายร้านเลยบอกว่าไอ้หมอนี่แหละก๊อฟ
หลอกกินฟรีด้วยวิธีนี้มาแล้วหลายครั้งฮะ ถ้าหลายครั้งผมว่าดำเนินคดีดีกว่า ใช่นะ
ถ้าเกิดครั้งเดียวอาจจะเออยอมยอมเอาเงินคืนมา หลายครั้งนี่ดูจิตสำนึกบางเบาไปนะ